มีคุณผู้ชมก็คอมเมนต์มาใน เฟซบุ๊กไลฟ์นะคะ
แต่อยากที่จะให้มีศูนย์กลางในการที่จะช่วยกระจายของเหล่านี้ด้วย
ประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเขามีการ
เปิดศูนย์ช่วยเหลือประชาชนประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้นะคะ
เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมเงินบริจาคทั่วประเทศช่วยผู้ประสบภัย
ส่วนคณะรัฐมนตรีเองก็มีมติเป็นเอกฉัน
ให้เอกชนสามารถนำเงินบริจาคมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งจุดห้า เท่าค่ะ
คณะรัฐมนตรีมีมติในการออกมาตรการทางภาษี
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สิบสอง จังหวัดภาคใต้
โดยขยายเวลาการแสดงรายการยื่นแบบภาษีอากรออกไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
จากเดิมที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีในเดือนมกราคมแล้วก็กุมภาพันธ์
นอกจากนี้ยังมีมาตรการจูงใจให้บุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคล
ที่บริจาคเงินหรือทรัพย์สินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
สามารถนำเงินหรือว่าทรัพย์สินที่บริจาคมาหักเป็นค่าลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่าค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการประสบปัญหาอุทกภัย
มีกำหนดต้องส่งเงินภาษีในช่วงเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์
ก็ขยายเวลาออกไปให้เป็นมีนาคมเพื่อจะได้ช่วยลดภาระให้กับผู้ประกอบการด้วย
ส่วนใครที่ประสงค์อยากจะช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนในครั้งนี้นะคะ
ก็สามารถบริจาคเงินเข้ากองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย
สำนักนายกรัฐมนตรีได้
เป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
ให้เลขที่บัญชีไว้หน้าจอเลยนะคะ ศูนย์ หก เจ็ด ขีดศูนย์ ขีดศูนย์ หก แปด เก้า ห้า แล้วก็ขีดศูนย์ค่ะ
หลัดสำนักนายกรัฐมนตรียังระบุด้วยว่า
หลักเกณฑ์การช่วยเหลือประชาชนที่เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัย
จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ ห้าหมื่น บาท
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน
ก็มีระเบียบของราชการชดเชยเอาไว้ให้อยู่แล้ว
ขณะที่อธิบดีกรมบัญชีกลางบอกว่า
กระทรวงการคลังได้ขยายวงเงินทดลองราชการ
โดยอำนาจอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เพิ่มอีก ห้าสิบ ล้านบาท จากเดิมที่มีวงเงินอยู่แล้ว ห้าสิบ ล้านบาท
เพราะว่าวงเงินเดิมเนี่ยเคยที่เคยได้รับมาก่อนหน้านี้มันไม่เพียงพอ
กับการที่จะให้ความช่วยเหลือในภารกิจเร่งด่วนค่ะ